คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานนี้เราเปิดคลิปที่ปอสี่
อะ ไม่หยุดที่ทางม้าลาย เกือบชนผู้หญิงล่าสุดครับ ค่ะ เออ
กรมการขนส่งทางบกมีบทลงโทษแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังว่าคนขับรถเมล์คันนั้นน่ะ ค่ะ
เขาสารภาพว่าอะไรแต่ก่อนอื่นถ้าใครยังไม่ได้ดูดูอีกรอบหนึ่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยป้าตก
เสียวไหมล่ะคุณผู้ชมฮะ โอ้โหไม่รู้จะ
คือไม่รู้ว่ารถเมย์คันนี้ปอสี่สิบรีบมาจากไหน

เฮียขับรถเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เห็นบอกว่าเหตุเกิดตอนแปดโมงเช้า
วันจันทร์ที่ผ่านมาหนึ่งสิงหาคม
ตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นสี่แยกบ้านแขกถนนอิสรภาพเขตบางกอกใหญ่ในกรุงเทพนี่แหละ

ตำหนิเลยพฤติกรรมของคนขับรถเมย์คันนี้
เรื่องนี้ถึงหูถึงตากรมการขนส่งทางบกในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลครับ
มีการเรียกนายพดลชัยคนขับรถเมล์ปอสี่สิบคันนั้นให้มารายงานตัว
ให้คุณพดลชัยมาชี้แจงหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณพดลชัยยอมรับว่าเขาไม่ได้หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายจริง

ขณะนั้นมีมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ด้านหน้าปอสี่สิบคันนั้น
เขาเนี่ยกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะชนมอเตอร์ไซค์ก็เลยเบี่ยงไง

จนรถเกือบเฉียวชนคนข้ามก็คือผู้หญิงคนเมื่อสักครู่
คุณพดลชัยยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย

เออแต่เราก็เราดูคนดูดูก็สงสัยทำไมต้องมาเร็วขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าคือมันไปประกอบกับว่าเห็นไหมคันหลังเนี่ย
เป็นปอสายสี่สิบด้วย ดี เออ
ใช่ก็นึกว่าจะไปแย่งผู้โดยสาร

อย่างไรก็ตามครับคุณพดลชัยขอโทษกับสังคมครับ
เขาก็บอกว่าต่อไปนี้จะปรับปรุงตัวจะปรับปรุงการขับรถให้มันดีขึ้น

กรมการขนส่งทางบกพิจารณาแล้ว
เห็นว่าผิดพรบขนส่งฐานขับรถประมาทหวัดเสียวครับ

ลงโทษเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สามพัน
แล้วก็ตัดคะแนนความประพฤติสามสิบคะแนน
แล้วก็ลงบันทึกประวัติการกระทำความผิดไว้
ก่อนจะส่งคุณพดลชัยเนี่ยเข้ารับการอบรมขับรถเป็นเวลาสามชั่วโมงครับ

ดีค่ะนะคะก็ให้ดูเป็นตัวอย่าง ครับ